ขณะที่ยอดขายโตต่อเนื่องตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา
ปัจจุบันต้นทุนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ายังคงสูงกว่ารถสันดาปทั่วไปประมาณ ห้าสิบ
ดังนั้นหากภาครัฐให้การสนับสนุนผ่านมาตรการต่างอย่างต่อเนื่อง
จะช่วยให้ราคารถยนต์ไฟฟ้ามีราคาที่ถูกลง
และเกิดการแข่งขันคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าแพร่หลายมากยิ่งขึ้น
แต่อุปสรรคของผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ
คือภาครัฐมุ่งเน้นสนับสนุนกับผู้ผลิตในประเทศ
แต่การผลิตในประเทศมีข้อจำกัดคือ
ผลิตได้จำนวนน้อยและทำได้แค่ไม่กี่รุ่นเท่านั้น
ขณะที่การนำเข้าสามารถเลือกได้หลากหลายรุ่น
เพราะต่างประเทศมีความพร้อมเรื่องการผลิตที่สูงกว่าอย่างชัดเจน
เชื่อว่าทางภาครัฐก็คงจะมีแผน
ที่จะ สนับสนุน ไอโครงการอันนี้ต่อนะ
อาจจะเป็นในสัดส่วนที่น้อยลง
ในสำหรับรถนำเข้านะรถในประเทศก็อาจจะมี มากหน่อย
ตรงนี้ก็หวังว่า ด้วยแพ็กเกจของทางภาครัฐที่ยังไม่ได้ประกาศมานะครับ
ซึ่งคิดว่าคงจะประกาศ ในในเร็ววันนี้หรือในอนาคตอันใกล้
ก็จะทำให้เราสามารถเดินหน้าไปสู่ สังคมยานยนต์ไฟฟ้าได้ในอนาคต
ในส่วนของกลุ่มธุรกิจพลังงานก็ขานรับรถยนต์ไฟฟ้ากันอย่างคึกคัก
ภายใต้แบรนด์ออนไอออนที่เปิดดำเนินการแล้ว
มีทั้งหมด ห้าสิบสาม สถานี สี่ร้อยสามสิบ หัวจ่าย
สถานีบริการน้ำมันเชลที่ให้บริการชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้า
ประสิทธิภาพสูงขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ แห่งแรกในประเทศไทย
ขณะที่ภาครัฐวิสาหกิจอย่างบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
ในส่วนของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
ให้นโยบายที่ชัดเจนมากนะครับที่เราจะมีส่งเสริม

ส่วนที่สองเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการสนับสนุนธุรกิจผู้ประกอบการนะครับ
และเป็นรถที่ใช้งานหลักแทนรถสันดาปทั่วไปอย่างแน่นอน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน